เขาบอกว่าไข่เป็ดนี้เป็นไข่เป็ดประหลาด
มันสามารถเรืองแสงได้คุณ

แต่ทีนี้ไข่ที่ว่าเป็นของคุณลุงสมพงศ์
สายสูงเนินอายุหกสิบแปดปีกับป้ามะลินี่ป้ามะลิอายุหกสิบสามนี่นะ
มันมันเล็กกว่าปกติหรือว่ามันใหญ่กว่าปกติ เดี๋ยวให้ดูกันว่าให้คุณทายว่าเอ๊ะอันไหนคือของแท้
อันไหนคือไข่เป็ดจริงยังไง คือเขาไปเจออยู่เนี่ย
ลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปเลยค่ะ
แล้วก็ไปพบว่าลุงป้ากำลังจุดทูบเทียน
ขอพรกับไข่เป็ดแบบนี้อยู่บนพานเห็นไหม
แล้วก็ขอโชคขอลาบด้วยแล้วก็ขอให้สุขภาพอนามัยแข็งแรง
มะลิก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยเลี้ยงเป็ด
ตอนที่เขาไปเก็บไข่เป็ดตามปกติเก็บเหมือนทุกวันนะคะ ครับ
ปรากฏว่าไปเก็บได้หนึ่งลูกหนึ่งฟองอะ
มองเผินก็เหมือนไข่เป็ด ทั่วไป เห็นไหม คุณ อ๋อนี่นี่ นี่นี่
แต่ขนาดเล็กกว่าแปลว่าฟองที่เล็กกว่าค่ะคุณ
ก็เลยจับดูแล้วเพราะว่ามีน้ำหนักมากกว่าไข่เป็ดปกติ
คือฟองเล็กแต่หนักกว่าฟองใหญ่
แล้วลักษณะคล้ายหินเคาะไม่แตก
เอาไฟส่องเห็นไหมเอาไปวางบนโทรศัพท์
ปรากฏว่ายังไงเหมือนมีความโปร่งแสงไหม
มีความโปร่งแสงแล้วจากนั้นป้ามะลิก็เลย
พาไปดูที่เล้าเป็ดที่เลี้ยงไว้หลังบ้าน

ซึ่งป้าก็ยืนยันว่าป้าพบไข่นี้ในเล้าจริงนะ

ทางด้านของลุงสมพงศ์ก็บอกว่า
ตัวเขาเนี่ยกับป้าเนี่ยก็สอบถามเพื่อนบ้านลูกเนี่ยว่า
ไม่มีใครรู้เลยว่าไข่เป็ดนี้เป็นอะไรกันแน่

ก็เลยนำไข่เป็ดที่ลักษณะคล้ายหินเนี่ยนะ

เพื่อบูชาขอโชคขอลาบ
เรื่องส่วนตัวเขายังไม่รู้ว่ามันคือยังไง
เพราะว่ายังคงคาใจข้างในลึก

ถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าเป็นเรื่องงมงายหรือเปล่า
ฟังกันดูค่ะ ลักษณะเป็นไข่ครับไข่เหมือนไข่จริงๆแต่ว่ามันมี
น้ำหนักมากแล้วก็มีถ้าเอาไฟฉายส่องดูก็จะเรืองแสงนิดๆครับ
อ่านี่ก็คือ ตั้งแต่ที่เก็บได้มาก็คือสงสัยมาโดยตลอด
สงสัยมาโดยตลอดครับแต่ก็ให้ลูกให้หลานดูก็ลูกก็บอกว่า
โอ้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันทีนี้จะไปให้คนอื่นดูก็อาย
เขากลัวเขาจะว่าโอ้มีคนเอาไปโยนใส่ไปแกล้งอะไร
พ่อเคยถามบางคนเหมือนกันเขาบอกว่า ก็มีเขามีเขามีไข่หินไข่อะไร
เจียขายอยู่เขาว่างั้นผมก็เลย ก็ไม่ไม่กล้าให้ใครดูแล้วก็ก็อายเขา
อยากขอนะครับขอผู้ที่รู้นะครับช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยให้ความกระจ่างให้ผมด้วย
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรเด็กเอามาวางทิ้งหลอกผมแกล้งผมหรือยังไง
ก็เพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะครับก็อยากอยากจะให้ผู้รู้ครับ
ช่วยอธิบายแล้วก็ช่วยชี้แจงให้ผมหายกระจ่างหายสงสัยด้วยครับ

เอาอย่างนี้เราไปถามอาจารย์ออสเลยดีไหม รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ออส ดีครับ
อาจารย์ประจำตลอดข่าวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำของที่มอ เกษตร อ๋อ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
ไข่ที่เห็นเป็นไข่ปลอมแน่นอนคาดว่าน่าจะเป็นการกันแกล้งกันมากกว่า

ถ้าเป็นไข่เป็ดจริงๆส่องไปอย่างนั้นเนี่ยจะต้องเห็นไข่แดง
ก็คือเรืองแสงเช่นกันไข่เป็ดลองเอาไข่เป็ดจริงๆไปส่องไฟฉายนะครับ
จะเห็นการเรืองแสงเช่นกัน แต่จะเห็นเงาดำๆเป็นของไข่แดงที่อยู่ข้างใน
แต่ไข่ตัวเนี้ยเกิดการเรืองแสงจริงนะครับ แต่มองไม่เห็นไข่แดงเลย
มันก็คือหินดีๆนี่เองเนี่ยครับ
หินลักษณะที่เรืองแสงได้มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เพราะว่าองค์ประกอบของหิน ทางเคมีก็คือซิลิคอนไดออกไซด์
ซึ่งพวกนี้ โปร่งแสงได้นะครับ ตัวนี้ก็เกิดจากมนุษย์ทำขึ้นแน่นอน
เพราะว่า หินมีลักษณะถูกขัด นะฮะให้มีลักษณะเหมือนไข่
ในตัวที่มีไข่จริงอยู่
ความเป็นไปได้ที่ว่าคงจะมีคนเอาไข่ปลอมไปใส่ไว้หรือเด็ก

อาจจะไม่ได้ตั้งใจกันแกล้งไงเข้าไปเล่น
แล้วก็เอาไปหย่อนเอาไว้ก็เป็นได้

หายคาใจข้างในลึก